ดราม่าอีกแล้วค่ะกองทัพบกทหารบกบอกว่าโดนทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะคะ
จะทำอะไรก็ดูเหมือนว่าผิดไปหมดเลยนะฮะ
คือโครงการของกองทัพบกเนี่ยเขาเอาเครื่องบินของกองทัพเนี่ย
ช่วยลำเลียงผู้ป่วยโควิดเนี่ยส่งกลับบ้านเกิดนะคะ
ล่าสุดค่ะส่งกลับไปที่จังหวัดนครพนมนี่ใครคะ อาจจะมองไม่ออก
คุณสุภาชัยโพสุ ใช่ค่ะ ครูแก้วเหรอ รองประธานนะฮะ
รองประธานสภาผู้แทนรัศดรนะคะมาพร้อมกับพลตรีสามารถจิตตสมิต
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สองร้อยสิบค่ะมาร่วมกันรับตัวผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครในพื้นที่สีแดงเข้ม
กลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครพนมนะคะ
โดยใช้เครื่องบินของกองทัพเที่ยวแรกตอนเช้าเนี่ยสิบแปดราย
เที่ยวสองตอนบ่ายยี่สิบรายรวมแล้วทั้งสิ้นสามสิบแปดราย
คราวนี้ประเด็นที่มันดราม่าเพราะมีคนตั้งคำถาม
คนคนนั้นคือคุณวัชรินเจียวิริยบุญญานะคะเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรม
แห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งข้อสังเกตบอกว่า
การนำคนติดโควิดกลับบ้านมารักษาตัวที่
บ้านเกิดแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีไหมดีแต่การส่งผู้ป่วยทางเครื่องบินเนี่ย
มันเสียค่าใช้จ่ายสูงเกินไปเกินความจำเป็นหรือเปล่า
เป็นเงินเที่ยวละหลายแสนบาทดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มค่า
ถ้าเกิดว่าใช้รถส่งผู้ป่วยค่าใช้จ่ายก็จะถูกลง
แล้วนำเงินงบประมาณที่เหลือมาดูแลเรื่องวัคซีนดีกว่าไหม
ปรับปรุงโรงพยาบาลสนามของจังหวัดนครพนมดีกว่าไหม
ตอนนี้เนี่ยทั้งเรื่องของวัคซีนเองโรงพยาบาลสนามของนครพนม
ขาดแคลนงบประมาณทั้งคู่นะคะ ทีนี้พลตรีสามารถค่ะ
ท่านก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันบอกว่าการส่งผู้ป่วยโควิดมารักษา
ถือเป็นนโยบายของกองทัพบกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการรักษา
พร้อมให้ใช้สถานที่ของค่ายทหารในการดูแลเป็นศูนย์คัดกรอง
และโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยใหม่เช่นเดียวกัน
เขาชี้แจงมาว่าแบบนี้นะคะ